คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปติดตามเรื่องราวของก๋วยเตี๋ยวพอเพียงค่ะที่บอกว่าพอเพียงเนี่ยเพราะว่ามีการขายชามละห้าบาทในปัจจุบันนี้ยังมีอยู่นะคะอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนั่นเองแล้วก็เปิดขายมานานกว่าห้าสิบปีแล้วด้วยด้วยการใช้ชีวิตแบบพอเพียงนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะสามารถมีเงินเก็บแล้วก
ซึ่งเป็นบ้านไม้ห้องแถวชั้นเดียวเปิดขายก๋วยเตี๋ยวกระเพาะปลาก๋วยจั๊บชามละห้าบาทเท่านั้น
ตั้งแต่ช่วงเช้าจะหลดเย็นเลยค่ะ
โดยจะมีลูกค้าที่เป็นทั้งขาประจำแล้วก็ขาจรนะคะ
เพราะว่ามีราคาถูกแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยค่ะ
คุณยายเตียงยังบอกด้วยนะคะว่า
อยู่อย่างพอเพียงตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เปิดขายมานานกว่าห้าสิบปีแล้ว
ตั้งแต่ชามละห้าสิบสตางค์ค่ะ
ปัจจุบันนะคะขึ้นเป็นชามละห้าบาทแล้วค่ะ
ซึ่งมีการใช้เตาถ่านในการต้มน้ำก๋วยเตี๋ยว

มีกลิ่นไอของถ่านแล้วก็มีความหอม
รวมทั้งประหยัดค่าใช้จ่ายมากกว่าการใช้แก๊สด้วยนะคะ
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กนักเรียน

จนชาวบ้านในระแวกใกล้เคียงค่ะ

เพราะว่าคุณยายบอกว่าสงสารคนที่มีรายได้น้อย
ซึ่งปัจจุบันค่าครองชีพในบ้านเราค่อนข้างสูง
แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าจะขายราคานี้ต่อไปเรื่อย

พร้อมทั้งบอกอีกด้วยว่าตั้งแต่ขายก๋วยเตี๋ยว
สามารถส่งเสียลูกสาวสองคนนะคะ
เรียนจนจบระดับปริญญาเอกแล้วก็ปริญญาตรี
จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น

จากในหลวงรัชกาลที่เก้าอีกด้วยค่ะ
โอ้โหชามละห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ

แทบไม่มีแล้วจริงนะคะชามละห้าบาท
ขายมาตั้งแต่ชามละห้าสิบสตางค์ห้าบาท ครับ

ยังพอจ่ายไหวกันอยู่นะคะ

อีกร้านหนึ่งร้านนี้ก็ขายในราคาที่ถูกเหมือนกัน
เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดยาลาครับที่นั่นเนี่ย
เขามีการเปิดร้านอาหารสิบห้าตังค์
ชื่อร้านนะครับสิบห้าตังค์แต่ว่าราคาขายเนี่ยไม่ได้สิบห้าตังค์
แต่ว่ามีราคาที่ถูกเหมือนกันแล้วก็ขายด้วยความพอเพียงครับ

หรือว่าร้าน สิบห้า ตังค์ครับ
อยู่ที่ถนนเมืองรามันอยู่หมู่ที่หนึ่ง
ในเขตเทศบาลตำบลเมืองรามันอำเภอรามันจังหวัดยะลานะครับ
คักเลยทีเดียวครับเต็มทุกที่นั่งนะครับ
ทุกวันตั้งแต่เช้าจนเย็นครับโดยมีเมนูอาหารเนี่ย
ประจำร้านเป็นเมนูอาหาร ยี่สิบแปด อย่าง
และเมนูเครื่องดื่มอีก สิบห้า อย่างเลยทีเดียวนะครับ
แต่ว่าใช้ชื่อว่าสิบห้าตังค์นั้น
เพื่อเป็นการทำธุรกิจแบบพอเพียงตามศักยภาพทางการเงินของตัวเองครับ
ซึ่งก็ได้นำเครือญาติพี่น้องมาทำงานภายในร้าน
สามารถตกลงราคาการจ้างได้ตามที่มีรายได้ในความเป็นจริงของแต่ละเดือนนะครับ
จากนี้ครับการขายอาหารทุกอย่างในราคา สิบห้า บาทนั้น
ก็มีเมนูอาหารที่ไม่ต่างจากร้านอาหารอื่นนะครับ
อย่างเช่นลาบไก่ข้าวเหนียวรวมไปถึงเบอร์เกอร์ไก่เนื้อแล้วก็ฮอตดอกอีกด้วย
จากนี้นะครับยังมียำต่างตลอดจนอาหารจานเดียวครับ
ส่วนเมนูเครื่องดื่ม สิบห้า อย่างนะครับก็มีทั้งชาเย็นชาเขียวนมสดปั่นชามะนาวที่สำคัญครับ
อยากให้ทุกคนทุกอาชีพทุกเพศทุกวัยนะครับไม่ว่าจะมีเงินมากหรือเงินน้อย
ก็สามารถทานอาหารอร่อยได้เหมือนกันครับ
ทุกอย่างเนี่ยผมจะขายในราคา สิบห้า บาท แล้วก็ใครบ้างที่ที่มีมีสิทธิ์มากินได้ทุกคนนะครับ
โดยเฉพาะคนที่ ยากไร้ไม่มีตังค์เงินน้อย
ก็สำหรับร้านอาหาร สิบห้า ตังแห่งนี้นะครับ ก็เริ่มเปิดให้บริการตั้งแต่ในวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
เรียกได้ว่าหากมีเงินน้อยเข้าไปร้านนี้ได้อิ่มอร่อยอย่างแน่นอนครับ
ก็เป็นเรื่องของวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ

พอมีพอกินพออยู่พอใช้เนี่ย
สามารถนำไปใช้ปรับใช้กับตัวเอง
แล้วก็จะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขมากเลยทีเดียวนะคะ
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพาไปติดตามอีกหนึ่งเมนูอาหาร
เรียกได้ว่าแปลกอยู่พอสมควร
แต่บางคนก็บอกว่าไม่แปลกนะดิฉันก็ไม่แน่ใจ

สำหรับเมนูที่มีชื่อว่าไข่จักรจันทร์นั่นเองค่ะ
เขาบอกว่าเมนูนี้ราคาค่อนข้างสูง
เนื่องจากว่าเขาเชื่อกันว่าเป็นยาสมุนไพร
อายุวัฒนะคล้ายกับถังเช่าสมุนไพรจีนนั่นเองนะคะ
กาดทุ่งเกวียนหรือว่าตลาดทุ่งเกวียน
บ้านทุ่งเกวียนตำบลเวียงตานอำเภอห้างฉัด
จังหวัดลำปางตั้งอยู่ริมถนนลำปางเชียงใหม่นะคะ
เป็นแหล่งขายสินค้าของฝากของกิน
ที่หายากแล้วก็แปลกเช่นรถด่วน
หรือว่าตัวหนอนจิ้งกุ่งแล้วก็ไข่จักรจันทร์นั่นเองค่ะ
นายชูชัยจันสกาวนะคะผู้จัดการกาดทุ่งเกวียนบอกว่า
ตัวเองเป็นคนรับซื้อไข่จักรจันทร์มาจากชาวบ้าน
ในเขตพื้นที่ดอยสูงอำเภอเมืองลำปาง
เพราะอากาศดีทั้งปีเลยนะคะ
นี่แหละครับภาพที่เห็นนี่คือไข่จักรจันทร์นะ
ใช่แล้วนะคะนอกจากอากาศดีทั้งปีแล้ว
ป่าก็มีความอุดมสมบูรณ์มากด้วย
แต่ไข่จักรจันทร์จะมีมากในช่วงเดือนมีนาคม
ไปจนถึงปลายเดือนพฤษภาคมเท่านั้นนะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยปลายปีแล้วน่าจะหายากพอสมควรแล้วก็
เลยต้องนำมาเก็บไว้ในตู้แช่ที่มีอุณหภูมิเหมาะสมนั่นเอง
เพื่อรักษาความสดของไข่จักรจันทร์นะคะ
จากนั้นนะคะแม่ค้าที่กาดทุ่งเกวียนก็จะซื้อต่อ

ในราคากิโลกรัมละ สามพัน บาทค่ะ
โอ้โห ราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ
ถ้าขายย่อยก็ขีดละ๓๐๐
ใช่ใครที่ทานน้อยก็สามร้อยบาทก็มี

ทั้งนี้นะคะกลุ่มที่ชอบรับประทานไข่จักรจันทร์เนี่ย
ส่วนมากก็คือจะเป็นนักธุรกิจที่มีอายุตั้งแต่ห้าสิบปีขึ้นไป
มาซื้อเองแล้วก็มีการสั่งซื้อ
เพราะเขาเชื่อว่าเป็นยาอายุวัฒนะ
คล้ายกับถังเช่าสมุนไพรของจีนยังไงอย่างนั้นเลย
ถังเช่าในช่วงหนึ่งมีราคาแพงเหมือนกันนะ
ใช่แล้วไข่จักรจันทร์ในบ้านเราก็มีราคาแพงเหมือนกันนะคะ

ซึ่งปีนี้คาดว่าจะไม่พอขายค่ะ
เพราะว่ากว่าไข่จักรจันทร์จะออกมาอีกครั้งก็
น่าจะหลายเดือนนะคะในช่วงของมีนาคมปีหน้าเลยค่ะ
ส่วนสาเหตุที่ไข่จักรจันทร์มีน้อยลง
ชาวบ้านในพื้นที่สูงที่เป็นคนหาไข่จักรจันท
บอกว่าแมงจักรจันทร์มันมีน้อยลง
เพราะว่าถูกล่าจับทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมียมาปรุงกิน
ก่อนที่จักรจันทร์จะวางไข่นะคะ
แล้วจักรจันทร์ไม่เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองด้วย
แล้วก็คาดว่าปีหน้าไข่จักรจันทร์มีน้อยโอกาส
มีหาได้ยากขึ้นราคาก็จะสูงขึ้นอีก
จะไปแตะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน บาทที่ค่อนข้างแน่นอนเลยทีเดียวนะคะ
ขึ้นจาก สามพัน ไปเป็น สี่พัน บาทโอ้โหใครที่
ใครที่ยังไม่ได้มีโอกาสได้รับประทานนะคะ

เพราะเขาบอกว่าเป็นยาอายุวัฒนะคุณชนะจะลองทานดูไหมคะ

จากในภาพเนี่ยนักท่องเที่ยวเขาก็รู้นะว่ามันคืออะไร
เห็นไปยืนลองอยู่น่า จะได้ลองรับประทานดู ใช่
ก็ใครที่ได้ทานดูผมว่าน่าจะรู้รสชาติน่าจะออกมันนะ
ดิฉันก็คิดว่าน่าจะรสชาติออกมันเหมือนกันนะคะ
คุณผู้ชมท่านไหนเคยชิมเคยทานก็ส่งข้อความมาบอกเรากัน

ส่วนช่วงนี้จะพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องแปลกครับคุณผู้ชมครับ
ไปที่จังหวัดตรังนะครับที่นั่นเนี่ยเขาสร้างห้องน้ำห้องสุขา
เพื่อรองรับให้กับเพศที่สามรวมไปถึงเพศที่สี่เอ๊ะเป็นเพศแบบไหน

ที่นี่ครับที่วัดสาริการามตำบลโคกหล่ออำเภอเมืองตรังนะครับ
ซึ่งเป็นวัดหนึ่งที่ปัจจุบันนะครับมีความเจริญแล้วก็มีสิ่งปลูกสร้างใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างมากมายครับ
ทั้งอุโบสถหอฉันโรงธรรมรวมทั้งกุฏินะครับ
จึงทำให้มีในแต่ละวันเนี่ยชาวบ้านผู้ที่ศรัทธาเนี่ยเดินมาเดินทางมายังวัดสาริการามนะครับเป็นจำนวนมาก
แต่สิ่งที่แปลกกว่าวัดอื่นในเมืองตรังนั่นก็คือห้องน้ำห้องสุขาของวัดสาริการามครับ
นอกจากมีห้องน้ำห้องสุขาเพศชายเพศหญิงตามธรรมดาทั่วไปแล้ว
ยังมีห้องน้ำของเพศที่สามแล้วก็เพศที่สี่นะครับที่เห็นตามป้ายนี่เลยครับ ค่ะ
มีป้ายติดเลยห้องน้ำธอม
บอกเลยนะครับว่าระบุเพศไปเลยว่าใครนั้นเป็นเพศแบบไหน
แล้วก็สามารถเข้าไปใช้บริการห้องน้ำได้แบบสบายใจประมาณนั้นเลยนะครับ
โดยทางด้านพระครูสังวรธรรมวิมลเจ้าอาวาสวัดสาริการาม
และเจ้าคณะตำบลบ้านโพอำเภอเมืองตรังเปิดเผยว่า
สาเหตุที่ได้สร้างห้องน้ำห้องสุขาของเพศที่สามและเพศที่สี่
เพราะเห็นว่าสังคมโลกปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปมากครับ
บุคคลที่มาทำบุญในวัดก็มีหลากหลายไง
จึงเป็นที่มาของการสร้างห้องน้ำเพิ่มอีกสองห้องดังกล่าวครับ
จึงก็เลยถือโอกาสว่าสร้างไว้นอกจากว่า
ห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงแล้วก็สร้างพิเศษไว้สองห้อง
ข้างละหนึ่งห้อง เพื่อที่จะให้ เขาได้ใช้ได้สะดวกสบาย
นอกจากนี้นะครับเจ้าอาวาสวัดสาริการาม
ยังกล่าวอีกว่าปัจจุบันนะครับทุกคนเนี่ย
มีสิทธิเสรีภาพในการดำรงชีวิต
ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ขอให้เป็นคนดีของสังคม
แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับแล้วก็มีสิทธิเสรีภาพที่เท่าเทียมกันอีกด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
อย่างที่บอกค่ะว่าขอให้เป็นคนดีค่ะไม่ว่าเราจะอยู่ในเพศไหนนะคะ
ปัจจุบันนี้ประเทศไทยของเราเปิดกว้างมาก
มีการทำห้องน้ำมีการทำสุขาเพิ่มเติมให้กับทั้งธอมกระเทยก็ดีต่างนะคะ
ให้จริงแล้วเป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วกันต้องบอกแบบนี้นะคะ
เพราะว่าเป็นให้มองในมุมที่เป็นมุมเรื่องราวดีที่เกิดขึ้นในสังคมไทยปัจจุบันนี้แล้วกันนะคะ
ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยคนเราเนี่ยมีน้ำใจมากขึ้น แล้วก็ยิ้มให้กันมากขึ้นด้วยถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่หน้าหนาวแบบนี้แล้วเนี่ยผลไม้ที่เรานึกถึงในช่วงหน้าหนาวนั่นก็คือ สตรอเบอรี่ถูกไหมคะ สตรอ
ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ในภาคเหนืออย่างเชียงใหม่เชียงรายเท่านั้นนะคะ สตรอเบอรี่ที่จังหวัดเลยก็มีเช่นเดียวกัน เดี๋ยวพาไปติดตามกันค่ะ
ตลอดสองข้างทางนะคะถนนสายสองหนึ่งศูนย์บ้านโคกงามอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะไปยังบ้านสารตมตำบลสารตมอำเภอภูเรือนะคะ
พบมีปลูกไร่สตอเบอรี่แล้วก็ตั้งเพลิงขายอยู่ริมถนนกว่าสิบรายเลยนะคะมีรถยนต์ของนักท่องเที่ยวแวะจอดซื้อกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
สร้างรายได้เป็นกรอบเป็นกรรมให้กับเกษตรกรทั้งที่ยังไม่ถึงฤดูการท่องเที่ยวหรือเข้าฤดูหน้าหนาวเลยนะคะ
นายไพรเซ้งเจ้า อายุ สามสิบแปด ปีชาวม้งอยู่ที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่เล่าว่า
ตัวเองเนี่ยมาพร้อมกับครอบครัวร่วมสิบชีวิตมาเช่าพื้นที่ที่ริมถนนหลักกิโลเมตรที่ สิบแปดถึงสิบเก้า บ้านโคกงามจำนวนสามไร่ราคา สามหมื่น บาทค่ะ
ปีนี้เป็นปีแรกที่มานะคะโดยมีญาติพี่น้องที่เคยมาขายอยู่ที่อำเภอภูเรือเนี่ยชักชวนมาปลูกแล้วก็ขายสตรอเบอรี่
ถือว่าที่อำเภอภูเรือเนี่ยขายดีกว่าที่เชียงใหม่นะคะแล้วก็ใช้ชื่อว่าไร่สอยดาวสตรอเบอรี่แบบที่เห็นอยู่นี่แหละค่ะ
โดยเริ่มมาปลูกสตรอเบอรี่ในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ มาถึงวันนี้เพิ่งได้ผลผลิตตั้งขายได้บ้างแล้ว แล้วก็จะมีการคัดใส่กล่องพลาสติก น้ำหนัก สองขีดครึ่ง ขายราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ครึ่งกิโลกรัมขาย สองร้อยห้าสิบ บาท และ หนึ่ง กิโลกรัมขาย ห้าร้อย บาทค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังขายต้นพ่อพันธุ์ต้นละห้าสิบบาทด้วย
แล้วก็ยังมีการนำไปแปรรูปอื่นๆ เช่นน้ำสตรอเบอรี่สด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะน้ำ
ขออภัยค่ะคุณผู้ชมน้ำสตอเบอรี่สดร้อยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
เขาบอกแบบนี้แยมสตอเบอรี่แต่ว่ามีเวลาขายประมาณ สี่ถึงห้า เดือน
เริ่มตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงต้นเดือนมีนาคมปีหน้า
คาดว่าน่าจะขายได้ประมาณกว่าล้านบาทเลยที เดียวนะคุณ โอ้โฮ

ใช่ค่ะแล้วก็หากรวมกับของญาติพี่น้องที่มาจากจังหวัดเชียงใหม่
ว่าปีนี้จะขายได้กว่ายี่สิบล้านบาทค่ะ
ในฤดูการท่องเที่ยวฤดูหนาวของจังหวัดเลยนะคะ
หากไปเที่ยวรับลมหนาวที่จังหวัดเลยค่ะ
โอ้โห เห็นแล้วนี่น่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ ค่ะอืม
ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเนี่ยก็น่าจะแวะซื้อกันซะหน่อย

คือมันทั้งสดแล้วแถมราคาก็ไม่แพงด้วย
ถูกต้องแล้วนะคะใครไปเที่ยวแถวนั้นเนี่ย
ยังไงก็ต้องแวะเวียนซื้อสตอเบอรี่อย่าลืมแวะซื้อมาฝากเราด้วยนะคะ
ครับเอาละครับสำหรับในช่วงนี้นะครับหมดเวลาของตลอดข่าวแล้วนะครับ
มาเจอกันใหม่ครับในอาทิตย์หน้าเวลาดีๆแบบนี้
นะครับในช่วงเวลาบ่ายสองจนถึงบ่ายสาม
ส่วนช่วงนี้เราทั้งสองคนรวมถึงทีมงาน
ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เมื่อก่อน ครั้งฉันเป็น
เด็กน้อยคอยแต่คลานพ่อหัด ตั้งไข่ ให้จนฉัน เดินเป็น ต่อแตะ ก้าวทีละน้อยค่อยค่อยเข็น จับเกาะพ่อเดินเล่น ตาม
ษาเยาว์วัย พ่อถอดรองเท้าไว้ ให้เห็นตรงนอกชาน ฉันเจ้าเด็ก
น้อย ลองใส่สวมเดินภูมิใจ อยากใส่ไว้

อย่างไม่ห่างเหินเดินตามย่ำบุก
ป่าเขาลำเนาไพร ไม่ครั่นคราม
เด็กน้อยตามอย่างพ่อ ไม่ท้อเดินไป
เติบใหญ่ถึงวันนี้ พบชีวิตที่ผกผัน
ฉันจึงได้รู้ว่า
การเดินไม่ง่ายดังใจ
วันที่ถูกทุกทับถมคมคืนใจ สักเพียงไหน
รองเท้าพ่อคู่ใหญ่ ยังสอนใจเรา
วันที่ถูกทุกทับถมขมขื่นใจสักเพียงไหน
พ่อยิ่งใหญ่
เหมือนภูเขาเราจะตาม